คุณผู้ชมคะเรื่องของเครื่องรางของขลัง
ศัยศาสตร์มนต์ดำมีมาให้เห็นอีกแล้วนะคะ
ครั้งนี้มีคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าเปิดให้จองบูชากุมารพรายน้องพลอย
ให้จองบูชากุมารพรายน้องพลอยค่ะจะสร้างจากมวลสารสำคัญ
ก็คือกระโหลกเด็กอายุแปดควบอืม
เนี่ยนะเขาบอกว่าครั้งนี้จะสร้างกุมารที่มีชื่อว่าพราย
น้องพลอยครับห้าสิบเก้าองค์ให้บูชาองค์ละร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืม
ที่ใช้ชื่อว่าสยามพันมีนะคะ ส่วนใหญ่ก็โพสต์ภาพวัตถุ
มงคลปลุกเสกเฟซบุ๊กไลฟ์การปลุกเสกกุมารทองอะไรแบบเนี้ย
เต็มไปหมดเลย มีคนที่เคยบูชากุมารทองไป
แล้วไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าโอ้โหขายดีค้าขายดีมาก
ป้องกันอันตรายดูแลข้าวของในบ้านให้ด้วยนี่ค่ะเป็นคนที่เคยบูชากุมารทอง
ก็ไปเนี่ยแสดงความคิดเห็นใต้ภาพ ถ้าจะพูดถึงปั้นเหน่งเนี่ยนะคะเชื่อ
คุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราคงจะเห็นบ้างแล้ว
เราเคยนำเสนอไปหลายรอบครับเพราะมีคนที่เนี่ยมีเรื่องราวของการบูชาของขลัง
เป็นเรื่องของศัยศาสตร์พูดถึงปั้นเน่งกันเยอะ
เน่งเนี่ยนะคะก็เป็นเครื่องลางของขลังที่ทำจากกระดูกส่วนหน้าผากของศพมนุษย์
หรือว่าส่วนกลางกระโหลกศีรษะ คนที่มีวิชาอาคม
เขาบอกว่าเขาก็จะเอามาปลุกเสกมาสะกดวิญญาณเนี่ยค่ะมีสองส่วน
เหน่งนะคะที่ด้านหน้ากระโหลกกับที่บริเวณตรงกลาง
ตามความเชื่อปั้นเน่งเป็นของขลังที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม
มหาเสน่ห์แคล้วคลาดป้องกันภัยพิบัติป้องกันคุณสัยเข้าตัวเอง

หรือศพผีตายทั้งกลม

แต่ในมุมของกฎหมายนะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าใครเอาศพมาทำแบบนี้

ไม่ใช่เรื่องเล่นที่จะมาทำกันได้นะคะ
เป็นความผิดอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้ด้วยนะคะ
ความผิดที่นำกระดูกศพมาใช้ถือเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศพ

นี่ค่ะในเฟซบุ๊คของทนายเกิดผลแก้วเกิดอะ

ก็ถ้าตามตำนานที่เขาเล่าขานกันมาเนี่ย
ที่คนตามหาที่สุดแล้วอยากได้ครองที่สุด
คือปั้นเน่งที่เป็นส่วนกระโหลกหน้าผากของแม่นาคพระขนง
ตามตำนานที่เรื่องเล่าแม่นาคพระขนงเนี่ยบอกว่า
สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรมรังศรีเนี่ย
ท่านก็มาสะกดวิญญาณจัดการเรื่องความเฮียนของแม่นาคพระขนง
เนี่ยฮะเจาะกระโหลกผีแม่นาค
แล้วก็เอามาลงอัคระอาคมเป็นปั้นเน่ง

ก็ว่ากันไปตามตำนานหลากหลายแล้วครับว่าไปอยู่ในมือของใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
หลังจากที่มีเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปตามหาสำนักที่บอกว่าเป็นสำนักศักยันต์นะนะ
ตามที่เฟซบุ๊กบอกแต่พอไปเจอตามชื่อที่เขาบอกไว้จริงจริงเนี่ยนะฮะ
ตามที่อยู่ที่บอกเอาไว้เนี่ยเขาชื่อว่าสำนักอาจารย์เมฆนะ

เนี่ยฮะบ้านหลังเนี้ยครับเปิดสำนักอยู่ที่หมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
แต่วันนี้ที่ไปนี่บ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่นะครับ
ที่หน้าบ้านมีปูนปั้นเป็นรูปกุมารนะมีฤษี
มีบล็อกสำหรับการหล่อ บนโต๊ะที่ใต้ถุนบ้าน
มีกุมารแสงเพชรอยู่ด้วยนะเป็นกุมารแสงเพชรที่
เคยโพสต์ขายเกือบสิบองค์เนี่ยตั้งอยู่นี่ฮะ
ใครเคยสั่งอะไรเอาไว้เนี่ยเนี่ยเขาวางไว้แบบนี้นะครับ
มีอุปกรณ์การแพ็คของด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์ที่คาดว่า
เอาไว้ทำพิธีอาบน้ำมนต์นะทั้งอ่างน้ำทั้งขันทั้งเก้าอี้
เนี่ยฮะมีเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่กันแล้วกัน
เพราะว่าบางคนก็เคยส่งเคยสั่งอะไรกันจะได้เห็นว่าของที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
เขาวางไว้อย่างเงี้ย คุณสุชาดาเดินสำรวจรอบบ้านนะครับ
ซึ่งคุณสุชาดาบอกกับเราว่าตอนที่เดินสำรวจรอบบ้านเนี่ยกลิ่นทูบนี่คล้าคลุ้งไปทั่วบ้านเลย
ผ่านหน้าต่างบ้านเข้าไปบนบ้าน จะเห็นสายสินระยงระยางแบบนี้เห็นไหม
นี่ฮะ ก็ถามเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับเพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อวันนี้คนในบ้านของอาจารย์เมฆไม่อยู่หรอก
เพราะว่าตำรวจสพบ้านนาเรียกตัวไปสอบปากคำหมดเลย
นี่ฮะ อาจารย์เมฆเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ประมาณห้าเดือนนะครับ
โดยบ้านหลังนี้อยู่กันสี่คนคือตัวอาจารย์เมฆ ภรรยาของอาจารย์เมฆ แล้วก็ลูกอีกสองคนเป็นลูกชายกับลูกสาว
เวลากลางคืนบ้านหลังนี้มักจะมีเสียงคล้ายกับทำพิธีกรรมบนบ้านออกมา แล้วก็บางวันจะมีลูกศิษย์จากต่างพื้นที่มาหาอาจารย์เมฆ มาอาบน้ำมนต์มั่งนะ
หรือว่ามารับของที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับแต่จะเห็นว่าบรรจุใส่กล่องลักษณะกล่องใบใหญ่เอาไว้
คือเพื่อนบ้านแถวนี้เลยบอกว่าไม่ค่อยเชื่อ

บอกว่าเคยไปขอให้อาจารย์เมฆดูดวงให้นะ
ไม่ได้อยากดูอะไรให้นะครับแต่เธอบอกว่าเธอมีเรื่องไม่สบายใจ
ก็เลยลบเล้าขอให้อาจารย์เมฆดูดวงให้
ขออยู่สามครั้งถึงยอมดูให้
อาจารย์เมฆดูดวงให้ก็รู้สึกว่าเออตรง

ด้วยการนำข้าวผัดไข่
เป็นข้าวผัดไข่นะต้องเอามาให้สองกล่อง
เพื่อเป็นการแก้ดวงต่าง
แล้วก็เก็บค่าครูเก้าสิบเก้าบาท
ส่วนเรื่องปั้นเน่งกุมารทองเธอไม่เคยรู้นะครับ
ก็ไม่รู้ด้วยว่าทำมาจากกระโหลกศีรษะเด็กจริงหรือเปล่า
แต่ตอนที่ขึ้นไปดูดวงบนบ้านอาจารย์เนี่ย
เห็นมีกุมารทองขนาดต่างอยู่บนบ้านเนี่ยเยอะมาก
อาจารย์เมฆตอนนั้นยังถามเธอว่า
สนใจจะรับไปบูชาไหมกุมารทององค์ละเก้าร้อยบาท
แต่เธอว่าเธอไม่รับไว้เธอบอกเธอกลัวเธอเลยไม่รับไว้
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับตำรวจดูหน่อยนะคะ
สพบ้านนาค่ะพอไปถึงอาจารย์เมฆ
กำลังถูกตำรวจสอบปากคำอยู่เลย
อาจารย์เมฆชื่อว่านายสยามพันมีค่ะ
ตำรวจสอบปากคำก็ต้องเสียค่าปรับ
ฐานความผิดลักษณะของการผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
คือโพสต์ข้อมูลบนเฟซบุ๊กในลักษณะโฆษณาเกินจริงอะ
อาจารย์เมฆบอกว่ารูปปั้นเน่งที่โพสต์บนเฟซบุ๊ก
เป็นเพียงภาพถ่ายที่ไปเซฟมาจากอินเทอร์เน็ต

ลูกค้าอาจารย์เมฆฟังไว้เลยนะฮะ

ปกติเนี่ยก็จะศักยันต์จำหน่ายวัตถุมงคลทำได้มาประมาณสองปีแล้ว
วิชาที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่สมัยบวชเป็นพระบวชได้สามพันศา
ส่วนรูปที่ลักษณะคล้ายศพเด็กที่โพสต์เป็นดิน
แม่น้ำผสมว่านแล้วเอามาหล่อปั้นเป็นตัวเด็กแล้วก็โพสต์ขาย

ป้าเน่งเป็นเป็นรูปเฉยๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายหรอกนะ
รูปไปแล้วคนก็เอาไปแชร์กันเฉย อ๋อแล้วเราเอามาจากไหนอะพี่ ไม่ได้เอาไปจาก
ไหนมันไม่มีป้าเหน่งไม่มีไม่ไม่ไม่มีมีเป็นรูปก๊อปมาเฉย ใช่ใช่ อ๋อคือเราก๊อปมา แล้วตัวกุมารนะพี่
ตัวกุมารก็สร้างปกติเหมือนกุมารทั่วไปเป็นปูปัตเตอร์ก็เสกตามที่เรียนมา เสกตามที่เรียนมาช่วย
สรุปปั้นเน่งก็คือไปเซฟรูปที่อื่นเข้ามา

แล้วก็บอกอ้างว่าไปได้วิชงวิชามาสมัยบวชเป็นพระ
บวชอยู่สามพันศา คือผมก็บวชเรียนตามปกตินะ
แต่สมัยบวชเรียนผมว่าเขาไม่มีสอนเรื่องวิชาอาคมอะไรแบบนี้
อ้างเรื่องการบวชไม่รู้ไปเอาอะไรมาจากไหน
มาหลอกขายคนอะมั่ วไปเรื่อยอะคนนี้
ค่ะ ภรรยาของอาจารย์เมฆค่ะ
ก็บอกว่าภาพปั้นเน่งที่โพสต์
ก็เป็นภาพที่ก๊อปปี้มาจากอินเตอร์เน็ตนะคะ
ก็ที่รู้มาก็คือปั้นเน่งเนี่ยไม่รู้มีจริงหรือเปล่า
ภาพที่โพสต์มาก็ไม่รู้ภาพจริงหรือภาพไม่จริง
อืม เอ่อที่โพสต์ไปเนี่ยค่ะ
ก็โพสต์บอกว่าป้าเน่งมาจากกระโหลกของศพคนเนี่ยนะ
ที่โพสต์ไปแบบนั้นก็คือเหมือนกับพยายามที่จะเชิญชวนให้คนเชื่อ
ว่ามีจริงเป็นกระโหลกจากศพคนจริงอะไรแบบนี้
อาจารย์เมฆเอง ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้กระโหลกศพแล้วนะคะ
ก็จะปรับมาใช้มวลสารจำพวกว่านร้อยแปดและปูนปลาสเตอร์แทน
เน้นไปที่การปลุกเสกสร้างความขลังให้กุมารแทน
แทนการใช้กระดูกจากศพคนตามตำราโบราณ
ดังนั้นลูกศิษย์ที่เช่าไปแล้ว
ก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนของกุมารที่ถูกเสกขึ้นมา
ก็คือเขาพยายามจะบอกว่าคนที่เช่าไปแล้ว
ครับ วัตถุมงคลที่เช่าไปอะขลังจริงนะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กระโหลกจากศพมนุษย์จริงมันก็คลังนะ

ก็ช่วยให้กุมารทองเนี่ยย้อนมาช่วยอาจารย์เมฆหน่อย
ตอนนี้อาจารย์เมฆกำลังลำบาก
ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยที่จะไม่ได้ผล
ถ้าเป็นคนค้าขายเป็นคนค้าขายก็จะค้าขายดีขึ้น
ค้าขายดีขึ้นมากจากที่ขายไม่ได้เลย
อย่างเช่นมีลูกศิษย์คนหนึ่งเปิดร้านเบเกอรี่
เปิดร้านใหม่ไม่มีลูกค้าเลย
เช่าไปเช่าไปได้สามวันก็มีมีออเดอร์ใหญ่เข้ามา

ในข้อการบูชากุมารทอง

ของสิ่งนี้มันเป็นแบบความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ทางตำรวจบอกแล้วว่าลักษณะแบบนี้
มันเป็นการหลอกลวงโฆษณาเกินจริงนะคะ
เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ

ถ้าไม่เชื่อมาที่บ้านสิ
ครับวันเสาร์เนี้ยจะเปิดบ้านทำพิธี

มาคุยกับลูกศิษย์ดูก็ได้
ว่าอืมว่าสิ่งที่เขาให้เช่าบูชา

ขอโชคขอลาบได้จริงเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ก่อนจะขอโชคขอลาบทำพิธีอะไรกันเนี่ย
ไปขออนุญาตผู้นำท้องถิ่นในชุมชนก่อนนะฮะ
เขายังห้ามรวมตัวกันห้ามมั่วสุมกันนะคะ
มันจะผิดพรกรฉุกเฉินนะอาจารย์เมฆบอกกุมารทองอย่าเพิ่งมาเยอะช่วงเนี้ย อืมทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในวงการพระเครื่องอะค่ะ
ลักษณะนุกูลเป็นเซียนพระในจังหวัดนครนายก
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเคยได้ยินการบูชาปั้นเน่งและกุมารทองนะคะ
แต่เขาเองไม่เคยบูชาของแบบนี้
ในกลุ่มเซียนพระในพื้นที่จังหวัดนครนายก
ก็ไม่มีใครแลกเปลี่ยนบูชาของแบบนี้
จะเป็นบางกลุ่มที่นิยมเล่นเครื่องราง

ก็เป็นไปตามเรื่องเล่าที่มีมาแต่โบราณ
แต่กลุ่มเซียนพระที่เขาบูชาพระจริง
เขาไม่บูชาสิ่งของแบบนี้ค่ะ

แต่อาจารย์เมฆเขาบอกแล้วว่าเขาได้มาจากไหนบ้าง